การนี้กันหน่อยครับเป็นเรื่องเฉาของวงการผ้าเหลือง
จัดเป็นแบบเม็ดเลขข่าวนี้เลยก็แล้วกันนะ

คือมีหลายเหตุการณ์มากไปดูเหตุการณ์แรกกันก่อนก็แล้วกันครับ

เขาบอกว่าสองคนนี้ที่เห็นในภาพฝั่งหนึ่งเนี่ยห่มเหลือง
อีกฝั่งหนึ่งเนี่ยใส่หมวกแต่งชุดสีดำเหมือนกับคารวาสทั่วไป

ใช่ไหม ก็คล้ายนะรูปปากคล้ายอะค่ะ
คือถ้าไม่ใช่คนเดียวกันฝาแฝดใช่ไหม

เนี่ยครับ คนก็เลยตั้งคำถามว่าใช่คนเดียวกันไหม
ชายห่มเหลืองรูปหนึ่งอีกฝั่งหนึ่งโอ้โหแต่งหล่อเลยอะทรงอย่าง
ดเลยนี่อย่างเท่มาเลยเนี่ยนะครับเรื่องนี้อยากให้พิสูจน์หน่อย
ระบุพิกัดโยนโจทย์เอาไว้ว่าอยู่ในขอนแก่นใช่ไหม ทีม อ่า
เณรห่มจีวรหน้าเลื่อมใสดูเรียบร้อยแล้วก็ใส่ข้อความ
กำกับไม่มีสถานะนะครับ อีกเฟสหนึ่งครับจากเณรกลายเป็น
หล่อเลยชุดดำใส่หมวกทรงอย่างแบดเลยอะเนี่ยฮะ
คุณผู้ชมดูหน้าจอนะแล้วมีข้อความกำกับรักสนุก ไม่มี
สถานะครับกับรักสนุก เออหรือเขาเป็นฝา คนเดียวกันไหม
แฝดอย่างคุณว่า เออ เนาะก็สุดคั่วเลยนะเนี่ย เอาแฝด
คู่ไหนอีกอะ เมื่อกี้คือหลายคู่แล้วนะคือแบบชีวิตคน
ละขั้วเลยเนี่ย ทีนี้ตอนเป็นเนรมีการโพสต์คติธรรม ค่ะ
ครับเช่นคนเราทำชั่วได้ทุกนาที แต่พอทำดีต้องดู
ฤกษ์ยาม ความคิดก็เหมือนน้ำยิ่ง โอ้เสียงเย็นมาเลยเนาะ
กวนยิ่งขุ่นยิ่งวุ่นยิ่งทุกข์ ยิ่งนิ่งยิ่งใส ยิ่ง อา
สงบได้ก็ยิ่งสุขเป็นต้น นี่นะฮะ ทีนี้บางรูป
ลองดูหน่อยสิครับบางรูปเนี่ยเขาบอกว่าทำท่าทำ
ทางเหมือนจะกวนโอ๊ยก็มีนะ อ้าปากใส่บิ๊กอายโพสท่า
แบ๊วเบะปากแบบอ้อนคนก็เลยถามว่าเหมาะสมไหม
อันนี้นี่ท่านี้เบะปาก น่าจะเบะปาก
นะครับเบลอหน้าไว้ก่อนนะ ตัดไปในตอนชุดเที่ยวหน่อย
เนรเนี่ยก็จะต้องโกน ผม ใช่ไหมเหมือนกับปกปิดไว้อะว่าเนี่ยบวชเรียน โกนผม
มานะคาดกระเป๋าที่หน้าอกด้วยครับนี่นะฮะนอกจากนั้นคือมีถ่ายรูปคู่
กับผู้หญิงอะสิ ถ่ายรูปคู่กับผู้หญิงแล้วยังไงอะ อืม
โอ้นี่กอดคอกันด้วย ติดตรงที่ว่าเออกอดคอเอามือพาดไหล่แบบนี้ฮะ
ล็อกคอเข้ามากอดไว้แบบนี้ซบบ่าซบไหล่ อีกภาพหนึ่งฮะ
เหมือนอยู่ในสถานบันเทิงหรือเปล่าคนเต็มเลยมีทั้งผู้หญิงผู้ชาย
อ้าว ใช่ไหมใช่เนรไหม รูปเดียวกันไหมคนเดียวกันไหม
ถ้าเป็นคนเดียวกันรูปเดียวกันนี่ไม่เหลือแล้วมั้งศีลน่ะ
ขาดสะบั้นหันแหลกแล้วมั้งฮะ คุณแซคนัทวินนักข่าวไทยรัฐทีวีครับ อืม
เดินทางไปที่วัดแห่งหนึ่งที่ขอนแก่น ก็ วันนี้เป็นวันที่พระเอ๋ยเนรเอย
ติดกิจนิมนต์ด้วยนะครับก็เลยจะเงียบหน่อย
มีแค่พระเนรไม่กี่รูปที่เหลืออยู่ที่วัดเราได้สอบถามจนได้ความมาว่า
เนรที่เห็นในภาพเนี่ยสมมุติว่าชื่อเนนจรนะสมมุตินะฮะ ค่ะ
บวชเรียนที่นี่แหละอ้าวเจอตัวแล้วแล้ว ปกติเนี่ยนะครับอืม
เขาก็จะเดินผ่านไปผ่านมาแถวเนี่ยบริเวณกุฏิแถวนี้แหละ

เนรอย่างพระรูปเนี้ย เนรเคยเห็นไหม เคยครับ เคยเห็น
เขาทำอะไรอยู่ที่นี่ ก็ไม่รู้นะครับแต่ที่รู้ว่าเคยเห็นนะ
เคยเห็นเขาทำไหมเดินเดินหาอะไร เ มีเพื่อนเยอะไหมครับ ดินเดินหา เ
ปกติเพื่อนจะเดินคนเดียวครับแกจะเดินคนเดียวครับ
เคยมีผู้หญิงอะไรมาหาแกไหม โยมอะไรไหม ไม่รู้ครับ ไม่ครับ
เห็นแค่เดินผ่านตรงนี้อย่างเดียวครับ บ่อยไหม ไม่บ่อยครับนานนานครั้งครับ
เคยเห็นไหม น่าจะอยู่แถวแถวข้างหลังสุด อยู่แถวข้างหลังสุด
แล้วปกติเขาอยู่นี่ไหมครับ ไอ้จอนไหมเกี่ยววะ
ชื่ออะไรนะชื่อเล่นชื่ออะไรนะจร อ๋อแล้วเขาอยู่ที่นี่ไหมหลวงพี่ ครับ
ไม่รู้ครับท่าน เคยเห็นเคยเห็น ถามพระรูปอื่นๆในวัดครับ
บอกว่าคือเนรจรเคยเป็นอดีตเนรที่นี่นะแล้วชอบอยู่คนเดียว
ไม่สูงสิงกับใครเกิดมานานแล้วนะพวกภาพต่างที่เห็นนะฮะ
เดี๋ยวลองขึ้นภาพอีกครั้งหนึ่งก็ได้คู่ขนานกันไปวัดเคยเตือนแล้ว
จะให้เนรจรศึกออกไป เพราะแบบนี้วัดเสียนะอืม
แต่ทางครอบครัวเนรจรมาร้องขอวัดอย่าให้ศึกลูกฉันเลย
อยากให้บวชเรียนต่อก็ให้โอกาสเอาให้รับศีลใหม่
ให้แก้ไขปรับปรุงจนกระทั่งขับออกจากวัด
สัปดาห์ที่แล้วครับ อ๋อเพิ่งขับออกไปเอง
ประมาณหนึ่งสัปดาห์แล้วตอนนี้น่าจะศึกแล้วนะ
แต่ก็ไม่มีใครแน่ใจว่าศึกแล้วหรือยังเพราะยังไม่เคยเห็นกับตาครับ

มันมีครั้งหนึ่งแล้วที่ให้โอกาสกัน
ให้ศีลให้อะไรใหม่ปรับตัวปรับใจอะไรเขาก็ไม่ไหว
แต่ไม่ให้ศึก ทางครอบครัวไม่ให้ศึกเนี่ย

ใช่ครับแต่ความกดดันทางครอบครัวบ้างเนี่ยผมก็ต้องเข้าใจเขาในส่วนหนึ่งนะ

เมื่อวานนี้ลงภาพที่ปราสาทหินพนมรุ้งบุรีรัมย์ถ่ายคู่กับประตูปราสาททำท่าพนมมือด้วย
ภาพนี้ครับคุณผู้ชม ย้อนกลับไป สาม วันก่อนลงรูปไปทัศนศึกษา
พระธาตุล่าหนองนี่นะครับ แล้วก็ไปกราบขอพรหลวงพ่อพระไสยที่หนองคาย
บอกมาขอพรให้สมหวังทุกประการด้วยเถิดทำให้ตอนนี้ไม่แน่ใจว่าตกลง
แล้วเนี่ยศึกไปแล้วไหมหรือว่าไปบวชใหม่อยู่วัดไหนสังกัดไหนอย่างไร
เอาอย่างนี้ก็แล้วกันครับคุณแซคนัทวินทีมข่าวเราทักไปถามเนรจร
เรื่องที่เกิดขึ้นมันมีที่มาที่ไปอย่างไรอยากชี้แจงไหมถ้าหากว่าจริงไม่จริง
จะได้เข้าใจกันกระจ่างชัดปรากฏว่าเดี๋ยวลองดูข้อความหน่อยนะฮะ
อ่านนะครับคืออ่านข้อความนะแต่ไม่ตอบกลับอะ
แล้วอยู่ดีก็คือหายไปเลยฮะ คืออ้าวส่งข้อความทักแชทไป อืม
อยู่ดีก็หายไลน์ไม่ตอบ เออเอาทำไมล่ะ เดี๋ยวรอดูก่อนกันแล้วกัน
เผื่อมีคำชี้แจงเพิ่มเติมนะฮะ อ้าวส่วนอีกอันนึงมาอีกแล้ว
ไม่ให้ขอบตาได้พักได้ผ่อนกันเลย เฟซบุ๊กอีซ้อขยี้ข่าวสองออกมาแฉบอกว่า
พระอธิการนักเทศเป็นถึงพระนักการทูตเจ้าอาวาสวัดป่าชื่อดังที่พิมายโคราช
ชวนญาติโยมมาทำอะไรบางอย่างแถมชอบถ่ายรูปโชว์หุ่นเป็นประจำ
เขาเขียนชื่อไว้ว่าขัดจรวด ทีมข่าวบุกไปที่วัดเลยนะคะ
ในพื้นที่อำเภอพิมายค่ะไปถึงปรากฏประตูวัดถูกปิด
แต่มีประกาศอันเบอร์เรอร์เขียนไว้บอกเป็นคำสั่งเจ้าคณะตำบลรังกาใหญ่
ให้พระรูปนี้ไปรายงานตัวกับพระครูจันทสารกิจจาธรเจ้าคณะตำบลรังกาใหญ่
เพื่อสอบสวนทีมข่าวได้เจอคนขับรถวัดนะคะ
เขาก็บอกว่าอ๋อพระที่เป็นข่าวเนี่ยเป็นเจ้าอาวาสวัดนี้จริง
อยู่ที่นี่มาสิบเอ็ดปีแล้วแต่เจ้าอาวาสไปรับกิจนิมนต์อยู่ที่อุบลราชธานีเมื่อสองวันก่อน
ซึ่งคนที่ล็อกประตูวัดก็เจ้าอาวาสนี่แหละส่วนพฤติกรรมเนี่ยผมไม่รู้นะครับ
ก็คือนานๆจะออกจิตนิมนต์ที และพฤติกรรมที่แบบในอยู่ในกุฏิท่านอะมีสปงสปาอันนี้จริงไหมครับ
ทำเหมือนอบซาวน่าอะไรอย่างเงี้ยจริงไหมครับ มีไหม
ก็คือไม่เคยเข้าไป ครับ เพราะว่า คือวัดนี่จะอยู่แบบ ส่วนของโยมต่างหากอะไรกันนี่
ด้านพระครูสุตธรรมวิสิตเจ้าอาวาสวัดวิปัสนารังกาใหญ่เจ้าคณะอำเภอพิมายบอกว่า
ตอนนี้ดำเนินการตามขั้นตอนแล้วคือจะเรียกเจ้าอาวาสรูปนี้มาสอบสวน
แต่ติดต่อไม่ได้ก็เลยเอากระดาษไปแปะไว้ที่วัด
ถ้าเกิดสมมุติว่ายังไม่มารายงานตัวอีกเจ้าคณะตำบลจะทำหนังสือรายงานไปเจ้าคณะอำเภอ
และเจ้าคณะอำเภอก็จะแจ้งเจ้าคณะจังหวัดต่อไปแต่เบื้องต้นปลดออกจากสังฆาธิการเอาไว้แล้วนะคะ